คุณผู้ชมค่ะวันนี้มีเพลงใหม่มาแนะนำบอกเลยว่าเพลงนี้เหมาะกับวันนี้มาก
เป็นการแบบว่าอวยพรให้เรารวยไป
กับน้องบิวจิตชริยาโอ้โห
คนนี้ไม่ธรรมดาปังไม่ปังคุณผู้ชมดูนะ
ปล่อยเพลงใหม่ค่ะก็คือฮอยกอดภูยอดรวย
สามวันทะลุหนึ่งล้านวิว โอ้โหไม่ธรรมดานะ
เพลงนี้มงคลมากคอยกอดภูยอดรวย

กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในแวดวงหมอลำคุณผู้ชม
ดูซะก่อนเอ็มวีเตรียมกลับไปบวงสวงถวายองค์ปู่นาคดำแล้วจ้า
เพื่อความปังแบบยิ่งใหญ่คุณผู้ชม

ก็รู้สึกดีใจมากค่ะตรงนี้ก็คือดีใจจริง
เพราะว่าส่วนตัวแล้วบิวศรัทธาในตัวขององค์ปู่นาคดำค่ะ

ส่วนตัวเราเราเชื่อในในองค์ปู่อยู่แล้ว
เราเราบูชาตลอดเพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นคนศรีเมืองใหม่
ท่านก็คือแบบ คู่ศรีเมืองใหม่ค่ะ

วันนี้เราประสบผลสำเร็จหนึ่งล้านวิว

เราขอไว้หนึ่งเดือนแต่มันได้สามวันแล้ว
น่าจะได้ไปเร็วๆนี้ค่ะทุกคน อ๋อหลายคน
ได้ยินแล้วนะคะอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะอะเยินเยอะเยินเยอะเยินเยอะ เพลงนี้คุณผู้ชมบอก เลยว่า กำลังมา ไม่ใช่ เป็นจังหวะของ เขา เอ อ ลื่น อย่างนั้นคงเดิน ไม่ไหวแล้วใน เอ็ม วี อะคุณผู้ชม เออเดินเยอะๆก็ จะเมื่อย อะไรนะ เยิน เยอะเยอะอ๋อ คิดว่าเดิน เยอะ เดินเยอะเดิน เยอะ โอ้ยเนาะ อ้าว